คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
มีนักศึกษาแพทย์นะคะเป็นผู้ชายนะคะปีหนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังเลย
อยู่ดีดีไปเปิดห้องพักโรงแรมกลางกรุงเทพอะในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่อะ
แล้วก็ปรากฏว่ากระโดดลงมา จากห้องพักชั้นยี่สิบแปด อืม ค่ะ
ตกลงมาแล้วเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
ครอบครัวช็อกมากบอกว่าทำใจไม่ได้จริงคือเป็นเด็กหนุ่มมีอนาคตอะ
นักศึกษาแพทย์ปีหนึ่งอะค่ะเป็นพื้นที่ของตำรวจสนทองหล่อนะคะ
ได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบเนี่ยค่ะโรงแรมนี้ซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่เขตคลองเตยกรุงเทพ
มีแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรมาตรวจสอบด้วยนะคะ
โรงแรมนี้สูงสามสิบห้าชั้นที่พื้นทางเข้าออกของรถที่จะเข้าออกโรงแรมอะค่ะ
ตรงพื้นตรงนั้นเลยอะพบศพนายวรเมษศรีงานอายุสิบเก้าปี
นักศึกษาปีหนึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ
สภาพศพคือใส่กางเกงผ้าขาสั้นสีน้ำเงินใส่รองเท้าผ้าใบสีดำ
คว่ำหน้าแขนขาหักผิดรูปเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่พื้นตรงนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ชันสูตรศพก่อนนะคะ
แล้วก็ติดต่อญาติมารับศพเพื่อนำไป ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
เช้าวันนี้ค่ะเก้าโมงเช้าครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เพื่อประกอบติดต่อการรับศพนะคะก็ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ทางคุณแม่และคุณลุงของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในอาการโศกเศร้า

คุณแม่กับลุงก็ให้ข้อมูลว่าการเสียชีวิตของนายวรเมธ
ทางครอบครัวยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วย จดหมายที่
ผู้ตายเขียนเอาไว้อะค่ะแล้วก็ทิ้งเอาไว้เนี่ยนะคะมันมีใจความ
ประมาณว่า เครียด คิดถึงบ้าน อยากให้แม่มาอยู่ด้วย ผู้ตายเนี่ยเขา
มาเรียนที่กรุงเทพได้เทอมเดียวค่ะก่อนหน้านี้ตอนเรียนม.
ก็เป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่งมาก แล้วก็สุดท้ายเนี่ย สอบเข้าคณะแพทย์
ได้อะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงขั้นที่มาคิดสั้นฆ่าตัวตายแบบนี้ แม่
บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าลูกเนี่ยคิดถึงบ้าน คือไม่เคย
ห่างบ้านไงแล้วต้องเข้ามาเรียนกรุงเทพมาเรียนได้เทอมเดียวแล้ว
ใช่เพราะว่าเคยตัดเพราะว่าเออพ่อกับแม่ย้ายมาอยู่กรุงเทพด้วย
กันได้ไหมไม่อยากอยู่ห่างพ่อแม่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะกระโดดลง

คือทางโรงแรมก็ให้ข้อมูลมานะคะว่านายวรเมธเนี่ยเข้าไปในที่
พักประมาณบ่ายโมงอยู่คนเดียวห้องสองแปดศูนย์เก้าก็คือชั้นยี่สิบแปดแล้วก็
กระโดดลงมาจากระเบียงห้องพักมีจดหมายลาตายอยู่ด้วยเดี๋ยวก็
ต้องตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วค่ะว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ด้วยสาเหตุอะไรเป็นการฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า